เปิดฉากเข้าสู่สัปดาห์ที่สองนะครับ

เก็บชัยชนะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
หนึ่ง นาทีสิบแปดนะครับเมืองทองได้ลุ้นก่อน

แต่ว่าไม่ผ่านมือ ดังวานลำครับ

เวลาที่เหลือเมืองทองพยายามโหมบุกอย่างหนัก

ส่วนเมืองทองแพ้สองเกมติดต่อกันเป็นครั้งแรก

ที่นัดแรกเอาชนะเชียงใหม่มาได้ สามต่อ
นาทีสิบเก้าเจ้าบ้านได้ลุ้นประตูก่อนนะครับ
จากเอกชัยฤทธิพันธ์แต่ว่ายิงบอลไปชนคานออกหลัง

ผ่านบอลจากด้านข้าง มาให้กับธีรพลเยาะเย้ยยิงจั่วลมนะครับ
แต่ว่ากลายเป็นดีครับมาเข้าทางอิฟซันเมโลยิงไม่พลาด
นาที สี่สิบเก้า ชลบุรีลุ้นตีเสมอจากฟรีคิกของวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ
แต่ว่าอนุรักษ์ชมพูพลึกยังปัดเอาไว้ได้
จากจังหวะสวนกลับอิฟซันเมโลแตะหนีชนินแซ่เอียนะครับ
ก่อนจะยิงลูกนี้ไม่เหลือครับ
คว้าชัยสองนัดติดมีหกคะแนนเต็ม
ส่วนชนบุรีแพ้เป็นเกมเกมแรกในบ้านครับ

พีทีประจวบชนะพีทีทีระยอง

ส่วนโปรแกรมวันนี้มีแต่อีก สาม คู่นะครับ

โดยก่อนเกมที่การท่าเรือจะลงเตะนะครับ
จะมีการเปิดตัวทีมอย่างเป็นทางการด้วย

จะไปดูฟอร์มนักเตะเพื่อเรียกเข้าสู่ทีม

จะถ่ายทอดสดนะครับให้แฟนได้รับชมครับ
มีนาคมทีมชาติไทยเจอกับจีนนะครับ
ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที

ตั้งแต่เวลาสิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที

ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ